คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะไอ้ที่เขาว่า
แล้ววันหนึ่งโลกจะเวียงคนที่ใช่มาให้หัวใจเราเอง
อย่างคู่นี้หญิงรัฐากับสามีบิสเน็ตแมนรูปหล่อ
ตุลตุลยเทพที่ดูยังไงยังไงก็ใช่
ตรงโจทย์ตรงใจไปซะหมด
ถึงแต่งงานแล้วก็ยังหวานไม่แผ่วนะจ๊ะ
คู่นี้เรื่องกินเรื่องเที่ยวเขาชอบแบบเดียวกัน
อานุภาพแห่งรักเวอร์
ยังค่ะยังไม่พออย่าให้เสียชื่อสายแดนตัวแม่แห่งยุค เก้าสิบ
หญิงเลยส่งต่อลีลาพริ้วคู่
สเต็ปแดนขั้นเทพแบบสะบัดจัดเต็ม
แหม่ดูท่างานนี้จะถูกอกถูกใจคุณสามีอยู่ไม่น้อยใช่ไหมคะ
ก็บอกแล้วคู่นี้เขาเคมีตรงกัน
เจาะแจ๊ริมจอ